เพื่อหวังถึงห้าเหรียญทองครับ
ดรก้องศักดยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
รวมมูลค่า สอง ล้านบาทสำหรับการใช้ในการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ฝึกซ้อม
ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครนักกีฬาแล้วแล้วก็จะคัดเลือกกันนะครับ
ถึงวันที่สองกันยายนก่อนจะส่งรายชื่อกับเจ้าภาพ
หลังจากนั้นครับก็จะเก็บตัวซึ่งกรกฐนั้นกำชับนะครับ
แล้วต้องตรวจหาไขมันในกล้ามเนื้อนะครับของนักกีฬาทุกเดือนด้วย
ตั้งเป้าว่าจะคว้าเหรียญทองทั้งห้าชนิดครับ